หลวงไล่ตามรถคันหนึ่ง

ตำรวจก็ขับไล่ไปอย่างกระชั้นชิด สี่สิบ กิโลค่ะนะคะ
ที่ไล่ตามกันไปจนสุดท้ายเนี่ยตามทัน
แล้วก็ไปตรวจเจอสิ่งผิดกฎหมายในรถคันนี้จริงๆ
เนี่ยค่ะกล้องหน้ารถตำรวจทางหลวงนะคะ
เป็นเหตุการณ์ที่ขับตามรถกระบะคันหนึ่ง

ถนนสายสามสองสามทองผาภูมิกาญจนบุรี
ตำรวจก็ให้ชะลอนะคะจะตรวจสอบ

ก็เลยต้องประสานกระบะสายตรวจทางหลวงมาสมทบ

สุดท้ายก็จนมุมนะคะ
หนีมากว่า สี่สิบ กิโลตำรวจประกบได้ในที่สุดค่ะ
ปรากฏว่าพอตรวจสอบในรถเนี่ยนะคะ
ก็จะเห็นว่าห้องโดยสารหน้ารถข้างคนขับเนี่ย
มีแรงงานต่างด้าวนั่งเบียดซุกตัวอยู่ค่ะ
ผู้ใหญ่เด็กจำนวนเจ็ดคนด้วยกันนะคะ
อันนี้คือตรวจคนขับก่อนนะคะ
แล้วเดี๋ยวท้ายรถกระบะเนี่ยก็จะมีนอนนะคะ
ซ่อนตัวอยู่อีกห้าคนด้วยกันนะคะ
ใช้แผ่นแสลนคลุมเอาไว้นะคะ
ทั้งหมดเป็นชาวเมียนมานะคะ
ตรวจสอบสภาพรถแล้วนี่ดูด้านหลังเห็นไหมคะ
อันนี้คือมาแล้วก็เอาแสลนคลุมเอาไว้นะคะ
ตรวจสอบสภาพรถเนี่ยที่ห้องคนขับมีการถอดเบาะข้างคนขับออกไปนะคะ
เพิ่มพื้นที่เพื่อให้แรงงานนั่งเบียดกันได้มากขึ้น

นั่งตรงนี้ได้แล้วก็นั่งข้างหลังได้
ก็จะได้มากันหลายคนนะคะ
ก็บอกว่าได้รับค่าจ้างครั้งละ แปดพัน บาท
รับจากอำเภอสังขระบุรีมาส่งในตัวเมืองค่ะ
โดยสารมาเต็มคันเลยคุณผู้ชมคะแรงงานต่างด้าวค่ะ
เจ็ดพันแปดพัน
ก็ ที่เมืองกาญเนี่ยครับเขาจะให้ลงเป็นจุดๆ

เราก็จอดรอเลยเขาก็มาเรียกอย่างเงี้ยครับ แล้วตอนที่เจอเจ้าที่ตำรวจกวดเป็นไง ตื่นครับตกใจ ขับขับหนีเลย ครับทีแรก

ก็โดนแจ้งข้อหานะคะนายปัญญาค่ะ
ลักลอบนำพาแรงงานต่างด้าว
เข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยผิดโดยผิดกฎหมาย
นะคะแล้วก็ผิดตามพรบจราจร
อย่างเช่นขับรถโดยประมาทหวัดเสียวดัดแปลงสภาพรถ
รวมถึงคดีขัดขืนการจับกลุ่มด้วยค่ะ
โอ้โหเจอหลายข้อหาเลยส่งดำเนินคดี
แล้วแรงงานต่างด้าวที่เห็นเนี่ยนะคะคุณผู้ชม

นะคะก็ถูกจับกุมได้แบบนี้
ตำรวจก็ต้องเลี้ยงอาหารนะคะนะคะ
แล้วก็ผลักดันส่งกลับประเทศต่อไป

คุณผู้ชมมาตามกันต่อ